สิบเก้า ณ ขณะนี้ในบ้านเราเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อยังสูงอยู่นะฮะ
ทั้งติดเชื้ออย่างเป็นทางการแล้วก็ตรวจ เอ ที เค ด้วยนะครับ
ล่าสุดนางเอกสาวชื่อดังเจ้าของฉายาเจ้าแม่รอดโควิด
คุณแต้วนัทพรต้องให้กำลังใจเธอจริง

เพราะว่าเพิ่งแจ้งข่าวล่าสุดในวันนี้นะครับบอกว่าติดโควิดนะครับ
คือเธอก็กักตัวมาหลายรอบนะนี่ฮะบอกว่ากำลังรอการรักษาตามขั้นตอนของทางโรงพยาบาลอยู่
ก่อนหน้านี้แจ้งว่าไปสัมผัสผู้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ
คุณแต้วบอกว่าได้แจ้งคนที่เคยเจอกันร่วมงานกันใกล้ชิดกันผู้ที่มีความเสี่ยงสูงเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ขอเลื่อนงานทุกอย่างออกไปก่อนจนกว่าจะรักษาอาการหายเป็นปกตินะครับ
คือก่อนหน้านี้เธอไปเจอคนที่ติดโควิดแล้วต้องกักตัวในฐานะกลุ่มเสี่ยงอยู่หกครั้งนะครับ
แต่ก็ตอนนั้นก็สามารถรอดปลอดภัยมาทุกครั้ง
ครั้งนี้ก็ติดโควิดก็ถือว่าต้องให้กำลังใจกันให้แข็งแรง
แล้วก็กลับมาทำงานได้เหมือนเดิมเร็วนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมคะในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า